คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมคะว่าอาชีพที่แบบว่าสงวนสำหรับคนไทย
มีอะไรกันบ้างเออบางทีเราก็แบบว่าเอ๊ะจำไม่ได้เนอะ
เคยอ่านเจอว่ามีแบบพวกงานฝีมือค่ะช่างตัดผมงานฝีมืออะไรอย่างนี้
ใช่มีประเภทนั้นถูกต้องเลยคือดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยอะ
ก็คือคนต่างด้าวทำไม่ได้ถูกไหมคะตำรวจก็เลยมีการไปรวบตัวหนุ่มจีนคนหนึ่ง
เขามีการเปิดร้านเสริมสวยนะคะอยู่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังจากไปสืบทราบมาบอกว่ามีเจ้าของแล้วก็พนักงานเป็นคนจีนทั้งหมด
ลักลอบประกอบอาชีพสงวนของคนไทย จากการนำกำลังตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ
ที่ร้านดังกล่าวเนี่ยก็คือขึ้นป้ายร้านเป็นภาษาจีน
ตรวจสอบภายในร้านพบช่างตัดผมก็เป็นช่างตัดผมชาวจีนค่ะ
กำลังถือแบตเตอเลียนบริการตัดผมให้กับลูกค้าอยู่รวมไปถึง
ยังพบกับชายพนักงานคนจีนอีกสองคนก็คือเป็นช่างตัดผมเหมือนกัน
แล้วก็คอยแนะนำทรงผมให้กับลูกค้านะคะ นอกจากนี้ยังพบช่างเสริมสวย
เป็นสาวบุคคลพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีสัญชาติไทยอีกสองคน
รวมทั้งหมดเนี่ยมีพนักงานที่ร้านเนี่ยคือห้าคนโดยมีในหวังชูปิง
อายุสามสิบสี่ปีคนนี้เป็นชาวจีนแสดงตัวเป็นเจ้าของกิจการร้านนะคะ
เบื้องต้นในหวังเนี่ยเจ้าของกิจการเขาอ้างว่าเปิดร้านเสริมสวยมามากกว่าหนึ่งปีแล้ว
มีพนักงานรวมกันอยู่ห้าคนเพื่อที่จะรองรับลูกค้าคนจีนแล้วก็ต่างชาติด้วย
แล้วก็เป็นอาชีพที่สงวนของคนไทยอะค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาในหวัง
ฐานความผิดเป็นนายจ้างรับบุคคลต่างด้าวเข้าทำงาน
โดยไม่มีใบอนุญาต ส่วนพนักงานที่เหลือ
ก็ตั้งข้อหาเหมือนกันนะคะเป็นบุคคลต่างด้าวทำงาน
โดยไม่ได้รับอนุญาต ทีนี้ไปดูที่ เฟซบุ๊ก นะคะ
มีการเผยอาชีพต่างบอกว่าอาชีพช่างตัดผมเนี่ย
เป็นหนึ่งในอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด
ซึ่งก็มีการประกาศเอาไว้ในพระราชกำหนดบริหารจัดการ
โดยมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบงานถ้าสมมุติว่าตามบัญชีที่
หนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะแบ่งเป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด
มีอยู่ยี่สิบเจ็ดงานด้วยกันมีอะไรบ้าง
งานฝีมืออย่างว่าก็คือมีงานแกะสลักไม้อย่างนี้ไม่ได้ต่างด้าวห้ามทำนะคะ
งานขับขี่ยานยนต์ยกเว้นงานคนขับรถยกพวกคนขับโฟลกลิฟต์ค่ะ
บางทีรถมันเป็นสัญชาติเขาเนี่ยมันมีการฝึกพิเศษเนาะเทคนิคพิเศษ นะคะ
งานขายท่อตลาดงานเจียรนัยเพชรพลอยงานตัดผมงานเสริมสวยอย่างนี้
งานทอผ้าด้วยมือ งานทอเสือหรือว่าการแบบว่าทำเครื่องใช้ด้วยกกหวายฟาง
ไม้ไผ่ขนไก่เส้นใยต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ งานทำด้วยกระดาษสาก็คืองานแบบกระดาษสาด้วยมือ ค่ะ
เครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยงานทำเครื่องถมเครื่องทองเงินนาคเครื่องลงหิน
งานทำตุ๊กตาไทยงานทำบาทงานทำผ้าไหมด้วยมืองานทำพระพุทธรูป
ผ้าอันนี้ก็ไม่ได้ งานในหน้าตัวแทนไม่ได้นะคะ ไม่ได้ งานนวดไทย ไม่ได้ อืม อืมใช่งานนวด
งานมวลบุหรี่ มีมีอันนี้ด้วย งานบวนบุหรี่เลยอะหมายถึงแบบไปทำ ฮะ โรงงาน
งานมะคุเทศไม่ได้งานเลขขายสินค้าไม่ได้เหมือนกัน
งานเรียงอักษร งานสาวบิดเกลียวไหม อืม อืมพวกงาน ใครอะนะ
งานเลขานุการแล้วก็งานบริหารบริการทางด้านกฎหมาย
งานเกี่ยวกับกฎหมายก็ไม่ได้ แต่บางคนเขาบอกว่าพวกงานฝีมือทั้งหมดนะ
พวกเครื่องถมพวกอะไรไหมอะไรต่างเนี่ยเขาไม่มาทำอยู่แล้ว
เพราะเขาทำของเราไม่เป็นแต่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของโรงงาน
มาจ้างคนไทยนี่สิอย่างนี้ ด้วยใช่ไหมมาจ้างให้คนไทย ทำ เป็นเจ้าข ต้องมาจ้างคนไทยเพราะว่า สิ่งบางอย่าง มันมัน ถ่ายทอดไม่
มันก็จะกลายเป็นว่าเอกลักษณ์ไทยมันมันเหมือนเราเป็นเจ้าของเดียวมันก็จะหายไปอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลย ระวังอืม ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมวยไทย เห็นตอนนี้กำลังคุยว่ามาเรียนกันเยอะฝึกกันเยอะไปไปมามา
ต้องรักษากันให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกเอาไปเป็นมวยคนอื่น
แต่นี่ไม่ได้อยู่ในข้อห้ามของเรื่องของงานบริการงานสงวนของไทย
แต่แน่คือร้านตัดผมเปิดปั๊บ ดังไงไปรวบปุ๊บเลย จับ
แล้วตอนไปจดทะเบียนเปิดทำไมให้จดให้เปิดล่ะ

สิเนอะ แต่ไปสืบทราบมาพอรู้ว่าเจ้าของเป็นแบบ ไม่ใช่คนไทย
ปุ๊บก็คือตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันสักนิดนึง อืมนะคะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย